สาธุจิตใจจะได้สบายใจขึ้นมาบ้างนะ

พาไปชมบรรยากาศประชาชนเขาพากันไปไหว้พระขอพร

ไปที่จังหวัดชนบุรีนี่วันหยุดยาว
ไหว้พระเดี๋ยวมาเที่ยวกันก่อน

กองเรือยุทธการกองทัพเรือ

แล้วก็ถือโอกาสเข้าไปกราบ
รูปเหมือนหลวงพ่ออีพุทธสโร
หรือว่าพระครูวรเวทมุณี

รับปีใหม่กันนี่เข้าไปกันไม่ขาดสาย

นะฮะหลวงพ่ออีนั้นเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัด
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับคุณ

พระรูปนี้นะไปยืนโบกผ้าเหลือง

สัมพันธมิตรนั้นทิ้งลงมา

ฐานทัพเรือให้เบี่ยงไปทิศทางอื่น

ก็เลยเป็นคำล่ำลือมาแล้วก็เป็นที่นับถือ
จนถึงปัจจุบันว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า

มันก็ตกทะเลแทนทุกคนก็ปลอดภัย
แบบนี้นะฮะไปกันต่อ

วนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะ

นะฮะวัดนี้มีพื้นที่กว่าสามสิบไร่ครับมีสาราปฏิบัติธรรมเป็นไม้สักทองขนาดใหญ่ที่สุดใน
ประเทศไทยด้วยใครไม่เคยเห็นไปดูซะนะครับที่มหาสารคามนะใช้เสาไม้ถึงหนึ่งร้อยสิบสองต้น
มูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาท หอระฆังสร้างจากไม้สักขนาดใหญ่มีพระอุโบสถไม้สองชั้น
ที่สุดในประเทศไทยเช่นเดียวกันใช้เสาไม้ตะเคียนสามสิบสองต้นกว้างสามสิบสองเมตร
ยาวเจ็ดสิบเมตรนะมูลค่าการก่อสร้างกว่าสองร้อยล้านบาทแล้วก็มีพระมหาเจดีย์
ศรีมหาสารคามพงเกรียงยศภัยศาลสูงหกสิบเก้าเมตรใช้งบการก่อสร้างอีก
ล้านบาท ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปทองคำหนัก สิบสอง กิโลกรัม แล้วก็
พระเนื้อผง แปดหมื่นสี่พัน องค์ แล้วก็พระบูชาอีก แปดหมื่นสี่พัน องค์เช่นเดียวกันนะครับ ไปต่อกันที่อาสม
ฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ประชาชนก็มากราบ
ใหม่กันไม่ขาดสายค่ะในจำนวนนี้มีคู่สามีภรรยาชาวจีนเป็นเจ้าของร้านเช่าพระและวัตถุมงคล
ในประเทศจีนเลยนะคุณเขามาแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงด้วยเขาบอกเขามาขอโชคลาภแล้วก็ถูกลอตเตอรี่
งวดที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบธันวาคมเลขหน้าหนึ่งหนึ่งหกเลขท้ายหนึ่งสี่ศูนย์จำนวนสี่ใบก็เลยมากราบไหว้แล้วก็เช่าวัตถุมงคลกลับไปด้วยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ อืม
ปิดท้ายกันที่เรื่องของงูจงอางยักษ์คุณผู้ชมไปโผล่ที่บ้านหลังหนึ่งรับปีใหม่
ดูบ้านเลขที่เขาด้วยนะบ้านเลขที่สิบสองนะฮะหมู่ที่สิบห้านะฮะของนางพรทิพย์โนนสักคูอายุสี่สิบปี
อยู่ที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเขาบอกว่าเขากำลังกวาดเศษไม้ใบย่าอยู่หน้าบ้าน
ไปเจอกับงูจงอางซ่อนตัวอยู่โอ้โหก็หนีงูกันไปคนละทิศคนละทางนะฮะต้องรีบแจ้งกู้ภัยไปช่วยจับ
เพราะว่ามันเลื้อยไปซุกในท่อนี้ครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ
สุดท้ายค้นหากันอยู่พักใหญ่กว่าจะเจอก็เจอก็ต้องใช้อุปกรณ์คล้องล็อกคอมันออกจากท่อ
สุดท้ายก็จับได้ยี่สิบนาทีนะความยาวนั้น สี่จุดห้า เมตรน้ำหนักนั้นสิบห้ากิโลกรัมนะฮะ
คนก็นี่แหละเอาปีใหม่บ้านเลขที่สิบสองไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันไป
คือเมื่อวานนี้นะผมพาคุณแม่ไปไหว้พระในกรุงเทพ วัดพระแก้วเอ่ยศาลหลักเมืองเอ่ยวัดโพเอ่ยวัดระฆัง
คนแน่นแบบมหาศาลมาก เข้าโบสถ์แทบไม่ได้แบบต่อแถวกันยาวมากๆเลย
เรือเยอะมากเมื่อวานนี้คนไปทำบุญเยอะมากเลย
ก็เป็นวันปีใหม่นะหลายคนก็เอาเลิกเอาชัยด้วยกัน